ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องบอกน้องหนูว่าคราวนี้หนูต้องกล้าบอกครูแล้ว
หนูก็ต้องกล้าบอกอ้ายแล้วนะคะเพราะว่างูเห่ามันไปบุกในห้องน้ำโรงเรียนค่ะ
คุณน้องนักเรียนหญิงเห็นถึงขั้นกรี๊ดเลยนะคะ
เนี่ยอาคารสีชมพูตรงเนี้ยห้องน้ำค่ะ ครับ
มันมาได้ยังไงอะ ใช่ เพื่อนชายไปรุมกันเต็มเลย เออ
รุ่นพี่ผู้ชายเพื่อนผู้ชายนะคะแล้วนี่ค่ะพี่กู้ภัย อยู่ไหนอยู่ไหน
น่ะคุณไอ้ข้างกระถางใส่น้ำอะสุดท้ายกู้ภัยต้องปีนกำแพงอะค่ะ
ครับ ใช้อุปกรณ์ ลงไปสองอันโอ้นั่นนะคะแบบนั้นนะคะ
น่ากลัว ขนลุก ใช่มันชูคอแผ่แม่เบี้ยคือพร้อมมาก ตัวมันใหญ่นะดำมาเมื่อมเลย
พร้อมสู้ฤทธิเดชเยอะมากเลยอะค่ะแล้วแถมนะเอาหางเนี่ย
หลบหนีลงไปในโถส้วมด้วยนะคะลักษณะคือเป็นซ่วมซึมไง มันจะมุดลงไปเนอะ
เจ้าหน้าที่ต้องกระโดดลงมาใช้มือนะคะจับหัวงูเอาไว้
แล้วก็ออกแรงดึงขึ้นมาค่ะกว่าจะสำเร็จเนี่ยเห็นบอกว่า
ใช้เวลาร่วมยี่สิบนาทีนะคะเป็นงูเห่ายาวสองเมตร
หนักสามกิโลกรัมค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนชุมชน
เชี่ยวโอสดตำบลคลองใหญ่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ
นักเรียนหญิงนักเรียนชายตื่นตาตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ
คือจะบอกว่าโรงเรียนแห่งนี้มีงูเป็นประจำทุกปี นะ ครับ
แต่ปีนี้เนี่ยเป็นมีพิษเยอะงูเห่ามานะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็จับได้
ก็ต้องใส่ถุงปุ๋ยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
แต่ต้องไม่ใช่ธรรมชาติหลังโรงเรียนนี้นะคะอืม
ท่ามกลางนักเรียนเนี่ยตก ปรบมือตีอกดีใจนะคะ
มีเลขห้องน้ำไหมคุณ เอาเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
มีเลขห้องน้ำเลขห้องน้ำห้องที่เท่าไหร่ ดูตามสคริปต์แล้วก็ไม่มีนะ
คุณต้องไปดูเองเดี๋ยวไปดูภาพใหม่